สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
วันนี้พูดคุยกันกับดรอดิตอิสรางกูลณอายุทยา
ช่วงที่ผ่านมาฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยภาคใต้เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว แน่นอนว่าเม็ดเงินสะพัดเกิดขึ้นจากการจับจ่ายใช้สอย
แต่บางส่วนกังวลว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นคือ
ปะการังเสียหาย ทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมโทรมนะครับ ใช่ครับ

ปีที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าปากการังเสียหายหรือปากการังตายไปกว่า

ที่เขาบอกว่าคุ้มค่าเม็ดเงินสะพัดเนี่ยมันมากขนาดไหนครับ

ในส่วนของรายได้จากภาคการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
เรากำลังดูตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทต่อปี
ที่ภาคการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับประเทศไทย
แล้วก็กระจายไปยังจังหวัดต่างครับ
แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นมันมากขนาดไหนครับอาจารย์
ในส่วนของความเสียหายเนี่ยผมมีข้อมูลที่จะนำมาแสดงให้ดูนะครับ

ไปดูความเสียหายของปะการัง
เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยพื้นที่สีแดงนะครับ
ปะการังที่มีความเสียหายหนักเนี่ยเรามีอยู่ สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับครับ
เวลาผ่านไป สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ
พื้นที่สีแดงเนี่ยสูงเพิ่มจาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาอยู่ที่ สี่สิบ

ในฝั่งอันดามันก็คล้ายกันนะครับ
ฝั่งอันดามันเนี่ยเราพบว่าในอดีตเนี่ยความเสียหายของปะการัง

แต่ปัจจุบันเนี่ยพื้นความเสียหายของปะการังแบบหนักเนี่ย
เพิ่มขึ้นมาถึง หกสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยครับ

เพราะว่ามันจะทำให้อนาคตภาคการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ย

เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับอาจารย์
จุดที่ได้ไม่คุ้มเสีย
ได้เงินแต่เสียทรัพยากรธรรมชาติบางส่วนไป
สาเหตุหนึ่งก็คือมีการหลั่งไหลของนักท่องเที่ยวเนี่ย
จำนวนมากเข้ามาในประเทศไทยนะครับครับ
เมื่อย้อนไปในอดีตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย
มีนักท่องเที่ยวมาเยือนเมืองไทยประมาณปีละ ยี่สิบ ล้านคน
ปัจจุบันจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบห้า ล้านคนต่อปี

ก็สร้างแรงกดดันให้กับฐานทรัพยากรธรรมชาติครับ

มีครับที่จริงแล้วเราสามารถที่จะตักตวงรายได้จากภาคการท่องเที่ยว
โดยไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติก็ได้อยู่นะครับ
สิ่งหนึ่งที่เราควรทำก็คือการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว

ผมมี สอง กรณีครับ กรณีเกาะตาชัยนะครับ
เราคำนวณว่านักจำนวนนักท่องเที่ยวที่เหมาะสมเนี่ย
ควรจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย คนต่อวันนะครับ
แต่ปัจจุบันเกาะตาชัยต้องรองรับนักท่องเที่ยวสูงถึง หกร้อยถึงหนึ่งพัน คนนะครับต่อวัน

เราอยากคุมจำนวนนักท่องเที่ยวไม่ให้เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย คนครับ
แต่ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวมาเยือนเกาะซิมิลันมากถึง สองพันสี่ร้อย คนต่อวัน
ซึ่งอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราดำเนินการผิดพลาดไปในอดีตครับ
ทางออกจากนี้ไปแก้ยังไงดีครับอาจารย์
ผมอยากจะแนะนำใน สองสาม เรื่องนะครับ
เรื่องแรกเนี่ยเราควรจะให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยว นะครับครับ
ให้เขามีพฤติกรรมที่เหมาะสมเวลาเขาเที่ยวชมแหล่งธรรมชาติ
อันที่สองเราต้องใช้ไม้เกลียวบ้างนะครับ
คือเมื่อบริษัททัวร์หรือมัคคุเทศก์ด้วยดีดำเนินการผิดพลาดเนี่ย
เราอาจจะต้องเพิกถอนใบอนุญาตบ้างครับ
และอันที่สามก็คือว่าในอนาคตเนี่ยเราอยากเห็นการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ย
เป็นการขยายตัวในเชิงคุณภาพ มากกว่าเชิงปริมาณครับ ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือทั้งหมดของเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
สำหรับวันนี้เราทุกคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน